ส่วนการประกาศรายชื่อนะครับ ยี่สิบห้า ผู้เล่นทีมชาติไทยของฟุตบอลเนี่ยนะครับ
ที่จะมีเกมอุ่นเครื่องสองเกมเจอกับทางเมียนมาในการบุกไปเยือน
แล้วก็เล่นในบ้านเจอกับเคนย่าล่าสุดนะครับถือว่ามีเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ

พูดถึงการประกาศรายชื่อนะครับที่หลายคนไม่คาดคิดว่าจะเป็นไปได้นะครับ
คือฟอร์มเนี่ยดีอยู่แล้วในลีกก็คือประสิทธิ์พดุงโชค
ผู้รักษาประตูจากเมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
ที่เล่นแทนที่กวินธรรมสัจจานันท์ที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านี้แล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดี
อีกหนึ่งคนครับสุพธจดจำกองหน้าจากกระบี่นะครับ
ก็โชว์ฟอร์มดีเพราะว่าตอนนี้ยิงไป ยี่สิบสาม ลูกนะครับ
เป็นคนไทยที่ยิงเยอะสุดเล่นตำแหน่งกองหน้า
ซึ่งส่วนใหญ่กองหน้าในบ้านเราใช้ต่างชาติเล่น

เดินทางนั่งเครื่องบินไปดูหน่อยไปดูฟอร์มหน่อยแล้วก็

หรือว่าคนเก่าชื่อเดิมนะครับ
จริงมันเชื่อมเดิมไม่ใช่ไม่ดีมันดีอยู่แล้ว
ส่วนการกลับมาของคนนี้หลายคนอยากให้กลับมาแล้ว
ถึงเวลาของเขาแล้วครับดัสกรทองเหลานะครับ อ่ากลับ หายไป นานเพราะว่าติดทีมชาติไป เก้าสิบเก้า นัด เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีเรื่องนี้นะครับ แล้วก็มีชาริลชัปปุยกลับมา นั่นน่ะสิ คนนี้ก็มา ไงนะ

ในช่วงหลังร่างกายดีขึ้นก็มีโอกาสสุพรรณทองสงนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งรายวัชก็บอกนะครับการประกาศรายชื่อครั้งนี้ทีมงานแล้วเขาเดินทางไปดูนักเตะ
ทั่วประเทศแล้วก็พร้อมจะให้โอกาสทุกคนที่ทำผลงานได้ดี
ก็เลยไม่เรียกเผื่อบางคนมีฟอร์มดีแล้วสงสัยทำให้ติดชุดใหญ่
ก็นี่แหละครับประเด็นนี้นั่นเองเตะพร้อมกันในวันเดียวกัน
ประสิทธิ์พดุงโชคครับผู้สาประตูวัยสามสิบสี่ปี
ที่ไม่เคยติดทีมชาติชุดไหนมาก่อนตั้งแต่ระดับเยาวชนนะครับ
สินทวีชัยนี่สามสิบสี่ยังสามสิบห้านี่ประกาศเลิกเล่น

ครั้งแรกในชีวิตใช่คือเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาก็เคยเป็นพนักงานออฟฟิศมาก่อนแล้วก็
เคยเป็นเซลล์ขายนมมาก่อน
จากนั้นเขาก็มาเล่นฟุตบอลในวัยยี่สิบหกปี
จากนั้นก็ย้ายไปบีซีเทโรแล้วก็มาเมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับแล้วก็ดีใจครับ

เป็นเกียรติให้แก่วงตระกูลด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย
ต้องยิ่งยิ่งติดทีมชาติเลยอะไรแบบนี้

เราก็หวังหวังเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ตรงนี้ที่เราไปอย่างนี้ก็ ครับผม

ที่ยิงไปยี่สิบสามลูกคนนี้นะครับ

ตอนนี้ผมยังเป็นนักข่าวที่สยามกีฬา

เป็นลูกที่กำพาพ่อคุณแม่

แต่จริงแล้วมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกเขาก็สู้มา
แล้วก็วันนี้เนี่ยโอกาสสำคัญคือการได้รับ

คือเดี๋ยวนี้กองหน้าไทยที่จะลงเล่นตัวจริงในทีมระดับ
ลีกรองเนี่ยเขาใช้กองหน้าต่างชาติกันหมด

ร่วมกับทางโจทานเฟร่าที่ผมบอกไป

มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

สตาร์ฟโค้ดให้โอกาสครั้งสำคัญในชีวิต

ลีกสูงสุดแล้วก็ไม่ใช่ทีหนึ่งนี่เป็นทีสอง
แล้วเขาก็ไม่เล่นในทีมที่ใหญ่ด้วยนะครับ

เรื่องของระบบการเล่นทุกอย่างเอาไปเติมเต็ม

เพราะว่าหลายทีมมักจะใช้ผู้เล่นต่างชาติ

อีกหนึ่งคนดัชกรทองเหลาครับ
ก็ขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
ที่ให้โอกาสรวมถึงมิรวรรณรายวัช
เพราะว่าตอนนี้แม้ว่าเขาจะอายุสามสิบสามย่างสามสิบสี่แล้ว

ตอนนี้เจ้าตัวเล่นไปแล้ว เก้าสิบเก้า นัด

ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโค้ชด้วยนะครับ

เขาก็บอกว่าแน่นอนไม่ได้จำเป็นว่า

พอเล่นกับเทโรเนี่ยเขาก็มีโอกาสลงเล่นเป็นตัวหลักด้วยนะครับ

คือหลายคนบอกว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับทีมชาติ
แต่ผมว่ายังใช้ประโยชน์จากสกรได้

ล่าสุดติดทีมชาติไปก็คือปีสองพันสิบสี่

วันที่วันที่ห้ามีนาคมก็คือการเจอกับทางเลบานอน
ซึ่งเราแพ้ไปสองต่อห้านะครับเป็นศึกเอเชียนคลับรอบคัดเลือกตอนนั้น

ส่วนเกมอุ่นเครื่องนะครับสองเกมที่ผมบอกไปย้ำกันหน่อยครับ
ละสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีวันที่ห้าตุลาคมก็เข้าสัญญาณ
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาทีจากนั้นเกมแข่งขันหนึ่งทุ่มนะครับ
จะบุกไปเยือนเมียนมาแล้วก็วันที่แปดตุลาคมเรากลับมาเล่น
เกมแข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับ